ท้ายครับติดตามเรื่องราวของนักกอล์ฟไทยกันบ้างครับ
โปรโมแล้วก็โปรเมครับโมริยากับเอริยาจุธานุการครับ
พร้อมด้วยพรอนงเพชรล้ำแล้วก็ธิดาภาสวรรณปุระ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนาคมนี้
รายการนี้ครับเป็นรายการส่งท้ายในแถบเอเชียน
ช่วงต้นฤดูการก่อนจะส่งกลับไปที่สหรัฐอเมริกา
แข่งขันกันต่อโดยโปรโมแล้วก็นะครับ
โปรโมเนี่ยโมริยาเนี่ยมือสิบเก้าของโลกล่าสุดนะครับ
จบอันดับสิบร่วมแล้วก็เป็นการจบท็อปสิบได้
จากสามรายการที่ลงแข่งในปีนี้
ส่วนโปรเมเอริยานะครับน้องสาวลงแข่งในปีนี้ไปสามรายการ
ผ่านการตัดตัวทั้งสามรายการและก็ยังคงเป็นมือหนึ่งของโลก
ซึ่งโปรเมบอกว่ารายการนี้เธอรู้สึกไม่กดดัน
แล้วก็ผลงานเริ่มดีขึ้นในทุกสัปดาห์
ที่สิงคโปร์นะครับทางมิเชลวีแชมป์เก่าจากสหรัฐจะลงดวนวงสวิง
กันแชมป์เช่นเดียวกับมูนี่เหอนักกอล์ฟสาวสวยจากจีน
ที่ได้รับเชิญเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ครับ